สัตว์บางตัวเราเลี้ยงเอาไว้เช้าก็อยู่หรอกนะ
กลางวันหายอ้าวสายแวบกลับมากินข้าวแล้ว
ถ้าเป็นแบบนี้ต้องจับตาดูให้ดีแล้วค่ะ
ชัดเลย
เห็นค่ะ มึง อ่า
อาการแบบนี้คุณชนะคุ้นไหมคะ

ไป แวบ แล้วเจ้าของพูดว่า
นี่จะไปไหนถือไม้เรียวมาพร้อม

รีบกลับเลยทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น

แบบนี้ก็ได้เหรอคะ
แล้วกลับมาเนียนใช้เหมือนอยู่บนโซฟานั่งชิว
ไม่มีอะไร อะไรเกิดขึ้น

นี่ไงทำผิดแล้วไงเริ่มรู้ตัวไงก็ต้องมาแอบมาซ่อน
แมวบ้านนี้เนี่ยอาจจะอยากไปหาอะไรทานนอกบ้านหรือเปล่า

หมายถึงแมว ช่วงนี้เขาให้อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ

กับ ทองขาวบ้านคุณ มัน
อยากออกไปข้างนอกเหมือนกันนี่ อย่างเงี้ยเห็นนะ ไหน
มันจะออกไปข้างนอกผมก็บอกว่าอย่าออกไปเลยหยุดเชื้อเพื่อชาติ
นะทองขาวลูกพ่ออยู่แต่ในบ้าน

ไม่ใช่ผมก็อยู่ในบ้านผมถ่ายเอง

ใช่ทำไมหน้าจอแตกไปหมดเลย ขอบ
ว่าแมวจะเป็นแบบนี้ชอบหนีออกจากบ้าน